คุณผู้ชมครับตอนนี้ถึงเวลาที่ทุกท่านรอคอยแล้วแล้วนะครับ
กับคู่เอกของเรากับรายการไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์
เริ่มต้นจากนักชกในมุมน้ำเงินกันเลยดีกว่านะครับ
คนนี้มาจากอำเภออุทุมพรพิสัยนะครับ
จากจังหวัดศรีสะเกดคนนี้ชกมาแล้ว เก้าสิบแปด ไฟล์

เสมอ หนึ่ง ไฟต์และแพ้ สามสิบ ไฟต์ Fighting out of the blue.

ชัย ศิษย์สารวัตรเสือ เราเดินทางมา
ถึงคู่เอกนำรายการแล้วนะครับฤทธิชัยศิษย์สารวัตรเสือกับเพชรดำเพชรนพเก้า

เมื่อหลายปีก่อนในชกระดับตุ๊กตาทอง เกียรติตุ๊กตาทองนะครับแล้วก็ทวนกอกัปปนาทหนุ่มเทศบาล

ระดับคู่เอกนะครับสำหรับทางด้านนพเก้า
เพชรดำครับ ส่วนทางด้านนักชกรุ่นน้องครับ

รู้จักกับเพชรดำกันก่อนครับนายสุชาติชาดาครับ
จากอำเภออุทุมพรพิสัยครับจังหวัดศรีสะเกษวัย ยี่สิบเก้า ปี
ส่วนสูง หนึ่งร้อยห้าสิบหกเซนติเมตรครับล่าสุดดีมา
ชนะน็อกกวางทองน้อยหนุ่มบางกะดีนะครับ

เป็นดีกีระดับแชมเปี้ยนครับส่วนทางด้านมุมแดงครับ
ฤทธิชัยศิษย์สวัสดิ์เสือครับนายฤทธิเกียรติลึกกลางครับ
จากอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมา สิบเจ็ด ปี
สูงสูงหนึ่งร้อยหกสิบสามเซนติเมตรครับ

ฟอร์มหลังครับชนะสองแพ้หนึ่งครับ

โอ้โหวันนั้นนี่ต้องบอกว่าเป็นเกมที่สนุกดุเดือดแล้วครับ
ประเภทไม่มีใครยอมใครเลยครับวันนั้น
แล้วจังหวะพลาดเจอก้านคอของไผ่ตันก่อนครับ

นี่ครับคุณอดิศรนะครับ
ขึ้นไปถอดมงคลให้กับทางฝั่งของฤทธิชัย

มีเป็นรองใครแน่นอนครับสำหรับเพชรดำ
มาครับทักทายด้วยแข้งซ้ายก่อนครับฤทธิชัย

ฤทธิชัยตบด้วยหมัดฮุกแล้วก็เสียบด้วยเขาซ้าย
โอ้โหแล้วล็อกในตี
เอาละครับคนละดอกคนละทีกันเลยครับ

อ้าวท้าดวลชวนทะเลาะอ้าวฟันด้วยศอกขวาครับ
พยายามจะกดคอของเพชรดำมาตีแต่เพชรดำนั้นกดแขนอยู่เลยครับ

แล้วเด้งด้วยเขาเด้งด้วยเขาซ้ายครับ

ดูครับแทงกดมาแม่เจอศอกจิ้มลำตัว เติมด้วยศอกอีกทีครับเพชรดำ

ล็อกแล้วพยายามจะกดแขนแต่ยังฟันไม่ถนัดครับ

แขนเอาไว้ครับ

เตะตัดล่างครับเสียจังหวะ

ขวางหน้าตีด้วยเขาขวา
โอ้มากันแต่ละดอกแต่ละทีครับ

พยายามจะเล่นงานบริเวณลำตัว

ดึงดึงแล้วคืนด้วยศอกครับเพชรดำ

เจอศอกอีกแล้ว โอ้โหดูครับเพชร

ขยับมา มาพยายามตัดล่าง

อ่า โอ้

เข่ามาศอกคืนครับโอ้

ยังไม่ได้เลือดครับยังไม่ได้เลือด

หมดยกที่หนึ่งครับ

จังหวะฟันศอกซ้ายแล้วปักด้วยศอกขวา

ฤทธิชัยนั้นพยายามจะเน้นที่ศอกซ้ายครับ

การผ่านมวยเนี่ยดีกว่าเยอะครับ

เพชรดำแต่ความสดกำลังมาแรง

เจอศอกฟันถากไป

หัวใจไม่ยอมแพ้อยู่แล้วครับ

โยกไปโอ้พยายามจะคืนด้วยแข้งขวา

แล้วล็อกในฤทธิชัยโอ้เจอเข่าขวาของเพชรดำ

ไม่ได้มาง่ายครับกระดูกต้องสะสม
จังหวะเตะสูงเจอตัดล่างครับ เอาคืนครับเพชรดำ วิชัยกดแขนเด้งตีเสียบซ้าย
ได้แล้วครับเพชรดำ เอาละครับโอ้ดูจังหวะล็อกของแกครับ
แม่

ฟันด้วยศอกขวาเพชรดำเติมด้วยแข้งซ้าย

เอ้าตั้งไม่หลงครับ

สุดได้เห็นเหมือนกันครับฤทธิชัยโอ้ย โอ้นี่แหละครับ โอ้มันจริงๆครับ แตกเลยครับโอ้ยเอาละครับศอกขวาของ เอาแตก

โอ้ย โอ้โห กระฉูดครับ
ได้ไม่ได้ครับยังได้ครับ
โอ้ เอาละครับว่ากันต่อครับเป็นเกมที่
ครับ เพชรดำขยับเข้ามาเจอซ้ายแม่ฤทธิชัย

ปกติแล้วเราไม่เห็นฤทธิชัยนั้น
ใครครับ นี่ครับแข้งขวาล็อกคอได้แล้วครับ

ดำยังตีไม่ได้ครับ

เข้าทางรุ่นพี่ครับ ดึงคืนตัดล่างไม่ลงครับ

แม่หลังจากโอ้
โดนศอกขวาเข้าไปนี่เพชรดำ
มากันเชียงอาศัยลูกเขาแต่เจอฤทธิชัย

เพชรดำเสียบขวาอุ้ยเลือดครับแม่
โอ้โหหน้านั้นแดงไปด้วยเลือดเลยครับ
จังหวะเกี่ยวแล้วคืนด้วยแข้งซ้ายครับฤทธิชัย
พยายามจะเบียดเข้าหาตบด้วยหมัดฮุกขวาล็อกใน

เตือนมาตั้งแต่ยกแรกครับ

แล้วเตือนทางด้านเพชรดำครับ
ศอกขวาอิทธิชัยเด้งตี
โอ้โห เลือดนี่เปลือไปหมดครับ
โอ้จังหวะลากมาแล้วตีเลยครับ

พยายามจะเอาคืนเลยครับหลังจากที่ตัวเองนั้นโดนศอก

โอ้โหมันจริงครับสำหรับคู่เอกนำรายการครับ
จ้องไปที่บาดแผลของทางด้านฤทธิชัย

โอ้โห เอาละครับถึงเวลาทวงคืน
โอ้แลกกันสนุกจริงๆครับ

เส้นทางไม่ได้โรยด้วยกีบกุหลาบครับ

โอ้ดูภาพช้าครับทิ้งด้วยศอกครับ
ฟันขยันจนแตกเลยครับ
และเลือดเยอะด้วยครับสำหรับธนาฤทธิชัย

เป๋มาเยือนเลยครับนี่ครับจังหวะนี้ครับ

พยายามจะสาดซ้ายเอาคืนครับ

ต้องบอกต้นยกกลางยกปลายยกเหมือน

เอาละครับสามนาทีสุดท้ายครับ
พลิกไปพลิกมาสถานการณ์นั้นต้องบอกว่า

สรุปแล้วต้องมาชิงดำกันในยกที่สามครับ
ผู้ที่จะได้รับการชูมือต้องแกร่งจริง
ต้องสุดยอดจริงครับวันนี้

ขยับเข้ามาฤทธิชัยโอ้โห
ละครับล็อกในได้ล็อกในได้ลากมาตี
ลากมาเสียบเลยครับโอ้ย

ศอกซ้ายของฤทธิชัยคล้องแล้วตีขวา

ละครับวงในพยายามจะงัดศอกขึ้นมาเป็นตัวช่วยเลยครับ

ชัยขยับเข้ามาเพชรดำสลับแล้วแทงเยอะ

แม่จังหวะดึงแล้วตัดล่างโอ้ยมาเป็นมาเป็นชุดเลยครับ

สินชัยขยับเข้าไปเพชรดำตัดล่าง
พยายามจะตีหัวเข้าบ้านครับเพชรดำ
ซ้ายยาวตีขวาครับฤทธิชัย

ละครับพยายามจะเบียดเข้ามาปักด้วยศอกซ้าย
อ่า เพชรดำพยายามจะคืนด้วยศอกขวาเหมือนกันครับ
อาวุธทีเด็ดของตัวเองนะครับ
โอ้ยพยายามจะตัดล่างครับไม่ลงครับ

ขยับมาเสียบขวาวนออกมาครับเพชรดำ

โอ้โหเข้าในขวางหน้ายัดหน้าเจอศอกสวนครับ
พยายามจะเน้นที่ศอกขวาแล้วเลือดนั้นโอ้

โอ้โห

หรือว่าจะโดน วันนี้ชัยชนะ
ของเขาจะเส้นด้วยเลือดหรือเปล่าครับ
เพชรดำนี่ครับให้คำตอบครับดักด้วยศอกขวาอีกแล้วครับ
แต่ตอนนี้นั้นต้องบอกว่าผลนั้นยังสรุปไม่ได้ครับ
เพราะเกมนั้นยังคู่ขี้สูสีเหลือเกิน

เจอศอกซ้ายเพชรดำคืนด้วยศอกขวา
ชัยเด้งตีเพชรดำพยายามจะโต้ครับ
โอ้โหวงในนี่แกล็อกและตีเหนียวเหลือเกินครับฤทธิชัย

กรรมการหันมาเตือนเพชรดำครับ
เอาละครับพยายามจะเน้นที่หมัดบริเวณลำตัวแต่เจอแข้งซ้ายครับ
ฤทธิชัยเกี่ยวแม่แต่ตัวเองนั้นเสียหลัก
จังหวะเกี่ยวแต่ตัวเองเสียหลักครับ

กรรมการเบรกเกมครับให้ตรวจดูบาดแผลของทางด้านฤทธิชัยครับ
ยังชกได้ครับ ยังชกได้ครับแม่
แฟนมวยนั้นฮือกันทั้งสนามเลยครับคุณจิ้ง

แข้งขวาครับนาบเข้าไปวิชัยคล้องแล้วแทง

เสียทรงไปเลยครับ
โอ้โหพลาดครับทางด้านเพชรดำ อ่า
จังหวะจะประคองเกมครับเจอหมัดซ้ายของฤทธิชัยเข้าไป
วางแข้งซ้ายอีกแล้วครับฤทธิชัยแล้วล็อกในตี
ครบสามยกเรียบร้อยครับท่านผู้ชมครับโอ้โห โอ้เดือดจริงๆครับ
ซัดกันเอาเป็นเอาตายครับนี่ครับแต่ภาพสวยๆครับ
นักชกรุ่นน้องก้มกราบรุ่นพี่ครับ สุดยอดจริงๆครับโอ้โหหัวจิตหัวใจทำด้วยอะไรครับ
ช้าจังหวะโอ้โหฟันด้วยศอกซ้ายของฤทธิชัยและเกาะในครับ ตบด้วยศอกซ้ายสั้นๆครับอือหือ
โอ้โหแล้วแกเป็นฝ่ายเปิดเกมเข้าใส่เลยครับพยายามจะทวงคืนครับฤทธิชัย
แล้วล็อกในตีเพชรดำพยายามจะล็อกล่าง
ต้องบอกว่าพยายามจะคุมเกมครับเพชรดำ
โอ้แต่เจอหมัดเจอศอกเจอบี้แบบนี้ครับ
ทิ้งด้วยศอกขวา โอ้โหแล้วนี่ครับต้องบอกว่าช่วงปลายยกกรรมการ
ทำให้เสียวไส้ครับเบรกเกมเช็คบาดแผลของฤทธิชัยครับ
โอ้โหเล่นเอาแฟนมวยนั้นฮือกันทั้งสนามเลยครับ
ยังดีครับ นี่ครับจุดเปลี่ยนครับโอ้โหจะออกมาเป็นแบบไหน
ใครจะได้รับการชูมือส่งตรงขึ้นไปพิธีกรสองคนบนเวทีครับ
โอ้โห คุณผู้ชมครับ ชกกันได้มันจริง ๆ นะครับ คู่นี้
เรามาลุ้นกันดีกว่าว่ารางวัลของเราจะแตกหรือไม่
สนับสนุนโดยปุ๋ยโฟร์แมน

ทุกคนที่รับรับรับ

เราจะไปกับผู้จัดการสกอร์การ์ด
เว
คุณผู้ชมครับมวยมันดูฟรี
การันตีมีน็อกต้องที่นี่ที่เดียวเท่านั้น